ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะฮะ
คดีที่อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่ง
ถูกหญิงสาวหลายคนมาให้ข้อมูลแล้วก็ไปแจ้งความด้วย
ว่าถูกเขาลวนลามอนาจารย์หรือว่าถูกข่มขืน

ยังมีผู้ที่มาแจ้งความอยู่ที่สิบสี่คน

วันนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความเพิ่มนะฮะนี่คือภาพตอนค่ำของเมื่อวานนี้
นี่คือหญิงสาวคนที่สิบสี่ที่ไปแจ้งความนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สอนอนลุมพินีนะฮะคือหญิงสาวคนนี้เนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ของเธอเนี่ยเกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะปีห้าแปดนะฮะ
เธอบอกว่าตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบสี่ ไปสัมภาษณ์งานที่อาคารแห่งหนึ่ง แถวราชดำริ
ตอนนั้นเธอยอมรับว่าตัวเธอเนี่ยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้
หรือว่าอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เป็นใคร
แต่ไปเจอกันในขณะที่เขากำลังเดินออกมาจากห้องน้ำ
ก็เลยมีการ พูดคุยกันแล้วเขาก็ชวนให้เธอไปนั่งที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ซึ่งระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่เธอบอกว่าอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้
ได้สอบถามเรื่องส่วนตัวนะอย่างเช่นถามว่ามีแฟนหรือยัง
อันนี้ที่เธอมาแจ้งความนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะครับ
เธออ้างว่าระหว่างที่กำลังมีการพูดคุยสอบถามเนี่ย มีการมาโอบเอว
แล้วก็โอบไหล่เธอ บางครั้งนะก็เข้ามาใกล้เธอ
พาไปแจ้งความช่วงค่ำนะฮะแต่ผู้เสียหายหญิงคนนี้เธอบอกว่า
เธอก็พยายามหลบหลีกอยู่ตลอดเวลาแต่มันถึงขั้นหนักสุดก็คือ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยได้ใช้มือล้วงเข้าไปในกระโปรงทางด้านหลังนะ
ทำให้เธอตกใจมากเธอบอกตอนนั้นเธอขอกลับเลยนะครับ
หลังจากวันนั้นเขาก็ยังพยายามติดต่อพูดคุยมาตลอด
บอกว่าจะคุยเรื่องงงเรื่องงานจนกระทั่งยี่สิบกรกฎาปีสองพัน
อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยได้บอกกับเธอ
ว่าสัมมนาอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งให้แวะมาคุยเรื่องงานกันได้
ระหว่างนั้นเธอบอกว่าเธอยังมาไม่ถึง แล้วก็ได้บอกว่าขอไป
เช็คคอนโดย่านราชดำริก่อน ซึ่งตอนขึ้นไปเนี่ย
มีเซลล์ผู้หญิงขึ้นไปด้วยเธอก็เลยไม่ได้กังวล
ตอนที่บอกจะให้ไปคุยเรื่องงงเรื่องงานเนี่ย
แต่เขาบอกว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอกเขาขอไปเช็คคอนโดแถวราชดำริ
โดยมีเซลล์ผู้หญิงขึ้นไปด้วยเธอก็ไม่ได้กังวลอะไรนะ
พอขึ้นไปก็มีการเปิดผ้าม่านถ่ายรูปเล่น
ในระหว่างนี้เธอบอกว่า อยู่ดีเนี่ยเซลล์ผู้หญิงที่ขึ้นมาตอนแรกเนี่ย
ลงกลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเหลือกันอยู่แค่สองคน
แล้วอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ก็เข้ามาสวมกอดเธอจากทางด้านหลัง
แล้วก็ข่มขืนเธอในห้องแห่งนั้นทันที
ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะ พอเธอให้ข้อมูลอยู่เนี่ย
เธอก็น้ำเสียงสั่นเคลือนะครับ แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอเก็บเป็นความลับมาตลอดเวลา
ไม่กล้าบอกใครยอมรับว่าอายนะกลัวที่จะไม่ได้งานทำด้วย
แต่พอมีข่าวเรื่องนี้ออกมามีหญิงสาวหลายคนตกเป็นผู้เสียหายถูกกระทำ
เธอตัดสินใจบอกแฟนนุ่มของเธอ ตัดสินใจเล่าความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้

ตอนนั้นเราไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครเขา รู้แค่ว่าอยู่แล้วก็ทำงานที่นั่นคือรู้แค่นั้นจริงๆไม่ได้รู้อย่างอื่น คือรายละเอียดเขาเลยไม่รู้เลยเราก็แบบเป็นห่วงว่าเอ้ยเขาเป็นโรคหรือเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องแบบ ต้องต้องต้องมาทำแบบนี้ อืม อืม
แล้วก็ในขณะนั้นเขาไม่ได้ป้องกันไม่ได้อะไรเลยเราก็
หนึ่งเอาจริงๆเราก็กลัวจะท้องกลัวอะไรด้วยแต่ว่าตอนนั้นเขา
กลับมาเราก็รีบไปซื้อตัวยาคุมฉุกเฉินนะคะกินก่อน

มากแล้วก็เราก็ระแวงเราก็
กลัวคือกลัวไปหมดเลยหลังหลังจากเกิดเหตุอะค่ะทำให้เรา เรารับงานไม่ได้ คือไม่ไม่คือไม่ทำงานสายนั้นอีกเลยอะคือกลัว กลัวการพบคนคุยกับคน คือแบบกลายเป็นว่ากลัวหมด
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าผู้เสียหายทั้งสิบสี่คนนะคะช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อย่างผู้เสียหายท่านที่ สิบสี่ ที่พี่อุ๋ยเล่าไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพัน

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกข้อมูลจากผู้เสียหายทุกท่านถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วก็ตาม
มันมีความหมายมาก แต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปีไหนเพราะบทบัญญัติทางกฎหมายในแต่ละปี ครับ
ปีก่อนหกสองอย่างนี้ค่ะมันจะแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยเรามีข้อมูลในมุมกฎหมายมาบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะ
คือบทบัญญัติกฎหมายแตกต่างกันในเรื่องของอายุความดังนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นปีไหนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
แต่ถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วตำรวจบอกว่าก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ก็ถือว่าเป็นพยานได้
ที่เราพูดกันมาตลอดก็คือเป็นพยานให้กันและกันอันนี้คือสำคัญสำหรับผู้เสียหายทุกท่านที่ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสรุปให้คุณผู้ชมเห็นภาพทั้งหมดว่าผู้เสียหายทั้งสิบสี่คนในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ก็จะต้องขออนุญาตจัดแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะคือกลุ่มนึงเนี่ยหนักเลยคือโดนข่มขืน
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการอนาจารย์ลวนลามอะไรแบบนี้ค่ะ
ถูกข่มขืนเนี่ยห้ารายนะคะ
ถูกลวนลาม เก้า รายค่ะ รวมแล้วเป็น สิบสี่ ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะ พอสรุปแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็จะเห็นภาพว่าพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาเป็นยังไงบ้าง
คือผู้เสียหายที่ถูกอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองข่มขืนห้าราย
ก็จะประกอบไปด้วยรายที่สามรายที่หกรายที่สิบรายที่สิบเอ็ดและรายที่สิบสี่นะคะ
คือรายที่สิบเนี่ยถูกให้ดื่มเหล้า
ไม่แน่ใจว่ามีการวางยาด้วยหรือเปล่าแล้วก็พาไปข่มขืน
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกอนาจารย์ลวนลามแทะโลมเนี่ยค่ะ
รายก็จะประกอบไปด้วยผู้เสียหายรายที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบสอง และ สิบสาม
ในจำนวนนี้นะคะผู้เสียหายรายที่แปดถูกลวนลาม
แต่มันถึงขั้นที่ใช้มือสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศด้วยค่ะ
ผู้เสียหายรายที่เก้าเคยไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะคือเธอแจ้งความตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนปีหกสาม
ตั้งแต่ปีหกสามแจ้งความแล้วด้วยแต่คดีมันไม่คืบไงคะ
แล้วเรื่องมันมาแดงอีกทีก็คือเนี่ยที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยข้อมูล
ทีนี้ค่ะสถานที่ที่อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ใช้ก่อเหตุ
ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม คือเริ่มจากร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมย่านสุขุมวิท ครับ
ก็คือมีสามรายที่โดนที่นี่นะคะ ครับ
คอนโดมิเนียมสุขุมวิทย์ซอยสาม สี่รายค่ะ
คอนโดมิเนียมย่านราชดำริหนึ่งราย
ที่จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งรายที่เชียงใหม่หนึ่งราย
ลวนลามบนรถระหว่างทางไปส่งหนึ่งราย
ออฟฟิศย่านถนนวิทยุหนึ่งราย
โรงแรมย่านราชดำริหนึ่งราย
และที่ประเทศอังกฤษอีกหนึ่งรายนะคะนี่ค่ะ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถูกขอเบอร์โทรศัพท์ขอไลน์ชวนคุย
คุยไปคุยมาเปลี่ยนเรื่องคุยชวนดื่ม
แล้วก็เนี่ยลวนลามแล้วก็สุดท้ายคือบางท่านถึงขั้นโดนข่มขืนเลย
คือคนที่หนึ่งถึงคนที่สิบสี่ที่คุณเข็มมาสอนไล่เลี้ยงให้ท่านผู้ชมฟัง
เนี่ยนี่เป็นลำดับของการที่ไปแจ้งความของแต่ละคนนะฮะ

ทนายตั้มเขาจะสรุปให้กับสื่อมวลชนเนี่ยทุกวัน
ไม่ได้เรียงลำดับตามเหตุการณ์ใครก่อนหน้าหรือว่าหลังนะ

ตามคนที่ไปแจ้งความไปแจ้งความ
อย่างคนที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือน้องที่เป็นข่าวที่มาขอความช่วยเหลือกับทนายตั้มคนแรกเลย
ใช่ทำให้เรื่องนี้มันถูกเปิดโปรงออกมาค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อสิบเอ็ดเมษายน

เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยคือใครยังไงก็ทนายตั้มเขานับตามลำดับที่ไปแจ้งความ
ซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าในเชิงของคดีเนี่ยอดีตรองหัวหน้าภาคการเมืองคนนี้
เขาก็ออกมายืนยันเรื่องของการปฏิเสธตั้งแต่วันแรกที่มีการสัมภาษณ์

ใช่เขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยที่ออกมาให้ข้อมูลหรือมาแจ้งความบางคนเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำก็มี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ในการต่อสู้ทางคดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวที่เป็นเหยื่อคนที่สิบ
เป็นผู้ที่ไปแจ้งความคนที่สิบนะฮะนี่คนนี้นะฮะมาแจ้งความที่สอนอลุมพินีเมื่อวานนี้
คือหญิงสาวคนนี้เธอออกมาให้ข้อมูลเนี่ยเธอบอกว่าอันนี้ตามข้อมูลที่เธอบอกกับ สื่อมวลชนเลยนะ ค่ะ
เธอบอกว่าสิ่งที่เธอได้เจอแล้วก็ถูกกระทำเนี่ยคือเธอถูกล่อลวงไปข่มขืน
แล้วถูกปฏิบัติเหมือนกับเป็นสัตว์เธอบอกอย่างนี้เลยนะฮะ
เพราะว่าเอาเธอไปปล่อยทิ้งเอาไว้ที่ป้ายรถเมย์ด้วยนะฮะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ครับเหตุการณ์ของเธอเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นเธอสนใจจะทำธุรกิจที่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนสอนแล้วก็แนะนำ
เธอก็ตัดสินใจมาปรึกษาเพราะเชื่อว่าเขาเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถ
ยังไงคงไม่ถูกหลอกเนื่องจากเขามีชื่อเสียงในแวดวงสังคมแล้วก็นักธุรกิจด้วย
แต่ทีนี้เธอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผิดไปจากที่คาดคิดเอาไว้เลย
เพราะเธอได้เจอกับผู้ชายคนนี้ที่ห้องทำงาน
แล้วพบว่าในห้องแห่งนั้นมีแค่เธอกับเขาแค่สองคน
แล้วเธอก็ถูกเชิญชวนให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โดยอ้างว่าจะช่วยทำให้การพูดคุยเนี่ยราบรื่น
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอเลยตัดสินใจดื่มไปครึ่งแก้ว
แต่ก็ถูกขยันขยอให้ดื่มให้หมด
ก็เหตุผลเดิมคือ ผู้ชายคนนี้อ้างว่าเพื่อให้การพูดคุยเนี่ยมันราบลื่น
แล้วระหว่างที่ดื่มไปเนี่ยเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในร่างกายคือมึนงงนะ
แล้วผู้ต้องหาคนนี้ก็เริ่มมาลวนลามมาถึงเนื้อถึงตัวแตะเนื้อต้องตัว
จนสุดท้ายแล้วเธออ้างว่าเธอเนี่ยถูกข่มขืนแล้วหลังจากนั้นเธอบอกเธอไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลยนะฮะ
เธอเล่าต่อนะครับเธอบอกว่าเธอมารู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ
ถามว่าอยู่ที่ไหนเธอนอนอยู่ข้างป้อมรอปภของโรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์ อื
เธอก็ถามรอปภ ก็ทำให้ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรอปภเขาบอกเขาไปเห็นเธอนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าโรงแรม
ลักษณะเหมือนคนเมาขาดสติเขาก็เลยพาเธอเนี่ยมาอยู่ที่ตรงป้อมรอปภเธอก็หลับไปนั่นแหละ
ตื่นมาตอนเช้านั่นแหละหลังจากเกิดเหตุเธอบอกว่าผู้ต้องหายังโทรมาคุยกับเธอนะ
โทรมาคุยเหมือนกับเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้เธอรู้สึกแบบขยะแขยงมาก
ตัดสินใจสุดท้ายไม่รับสายแล้วก็เลิกติดต่อไปในที่สุดผู้เสียหายหญิงคนนี้เธอบอกกับสื่อมวลชนนะครับ
เธอบอกว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับเธอเนี่ยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นสัตว์เลยไม่ใช่คน ทำกับเธอเหมือนกับเธอไม่ใช่มนุษย์
สร้างตราบาปให้กับผู้หญิงตัวเธอยังรู้สึกขยะแขยงทุกครั้งที่เห็นหน้าผู้ชายคนนี้ แล้วก่อนหน้านี้เวลาไปเห็นผู้ชายคนนี้ทำหน้าที่วิทยากร ไปบรรยายเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้เธอบอก
เธอรู้สึกแบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆขยะแขยงไปหมดแต่ก็ต้องอดทนอยู่อย่างเงียบๆแล้วที่ออกมาแจ้งความในครั้งนี้เนี่ยเธอบอกว่าเพราะเธอทนไม่ไหวแล้วที่เห็นผู้ชายคนนี้ยังปฏิเสธค่ะ
โดยเฉพาะประโยคที่เหมือนกับ มันมีคลิปเสียงคลิปเสียงหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคลิปเสียงของใครอะไรยังไงกับใครอะนะเอาเป็นว่าเธอบอกว่า แหมไปบอกว่าก๊อปปี้คำพูดกันมาเนี่ยเธอบอกเธอรับไม่ได้ เพราะ เธอเชื่อว่าไม่ได้ก๊อปปี้แล้วตัวเธอก็ถูกทำเหมือนกับคนที่ออกมาแจ้งข้อหาหรือว่ามาให้ข้อมูลนั่นแหละก็เลค่ะ ยออกมาแจ้งความอยากจะให้ถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อให้ไปชดใช้กรรมในคุกนี่เธอให้ข้อมูลว่าอย่างนี้นะฮะ อืมค่ะแล้วเนี่ย
ค่ะจากข้อมูลของผู้เสียหายรายที่สิบท่านนี้นะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตลงพื้นที่ไปไปโรงแรมที่ผู้เสียหายท่านนี้ให้ข้อมูลนะคะว่าถูกทิ้งเอาไว้ที่หน้าโรงแรมที่ป้อมรอปภนะคะแต่ด้วยความที่เวลามันผ่านไปนานมากแล้วชื่อโรงแรมก็เปลี่ยนไปแล้วเธอบอกปี๕๙อ่ะใช่ชื่อโรงแรมมันเปลี่ยนไปค่ะพี่อุ๋ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็โรงแรม
ที่ผู้เสียหายรายที่สิบให้ข้อมูลรปภชุดที่ทำงานปัจจุบัน
เขาไม่เคยได้ยินข่าวที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องมันอาจจะนานแล้ว
ไม่เคยมีการพูดถึงแต่ยืนยันว่าโรงแรมนี้เปลี่ยนชื่อมาหลายปี
ตั้งแต่ก่อนที่รอปภชุดนี้จะเข้ามาทำงานเขาก็เลยไม่รู้อะค่ะ
ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนั้นเป็นพนักงานรอปภ.
จากบริษัทไหนที่ทำงานอยู่เขาก็ไม่รู้ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
นะคะ อืม
นี่นะฮะส่วนทนายตั้มวันนี้คือทนายตั้มตอนนี้ก็ช่วยอยู่
หลายเคสหลายคดีนะ วันนี้ไปต่างจังหวัด ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่ตกเป็นผู้ที่ถูกกระทำ

ทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าณขณะนี้ยังมีผู้ที่มาแจ้งความเนี่ยสิบสี่คนนะฮะ

ถ้าในกรุงเทพที่สนลุมพินีเนี่ยมีเก้าคน
ในกรุงเทพเนี่ยในส่วนของนครบานเนี่ย
ทางตำรวจเขามอบหมายให้พลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยรับผิดชอบดูแลคดีเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งทางพลโนตรีไตรรงค์บอกว่าจากการสอบปากคำผู้เสียหาย
ที่มาแจ้งความที่สอนอลุมพินีเก้าคนเมื่อวานนี้
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวนรับแจ้งความแล้ว
พบว่าหลายคดีเกิดขึ้นก่อนปีพศ๒๕๖๒
ซึ่งบรรยัติกฎหมายเนี่ยมันต่างจากปัจจุบัน

รวมทั้งต้องไปพิจารณาถึงเรื่องของอายุความของแต่ละคดีด้วย
ต้องไปดูพื้นที่ที่เกิดเรื่องด้วย
และผู้เสียหายบางรายเนี่ยที่มาพบพนักงานสอบสวน
บางคนก็ต้องการมาเป็นพยานในคดีเท่านั้น

กรณีที่ผู้เสียหายที่แจ้งความเอาไว้เมื่อปี๒๕๕๙
ขณะนี้กำลังดำเนินการแล้วก็เร่งรัด
เพื่อขอพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนการไปตรวจค้นคอนโด
เพื่อจะพิสูจน์หลักฐานต่าง
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นคอนโดที่ผู้เสียหาย
บอกเขาถูกกระทำที่คอนโดแห่งนี้แถวสุขุมวิทย์อะไรประมาณอย่างนี้
ก็เป็นการไปหาหลักฐานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาตามปกติ
ยืนยันว่าทันในกรอบการสืบสำนวนแน่นอน
โดยการค้นห้องพักของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสำนวนคดีอันนี้ตำรวจบอกนะฮะ

กรณีที่เมื่อวานนี้ท่านก็คงจะเห็นภาพนะ
ช่วงที่ตำรวจไปตรวจค้นที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
ที่มีผู้เสียหายเขาบอกว่าถูกกระทำที่นี่เนี่ย
แล้วก็เชิญหนึ่งในผู้เสียหายที่แจ้งความก็คือ
เพื่อนสาวคนสนิทของคุณลูกนัทให้มาชี้จุด
แต่ให้ชี้จุดตรงนี้นะว่าใช่ตรงนี้ใช่ไหมสถานที่ตรงนี้
แต่ขึ้นไปในห้องที่เกิดเหตุไม่ได้เนี่ย
ก็ทำให้ไฮโซลูกนัดกับทางเพื่อนสาวคนสนิทเขาไม่ค่อยพอใจ
ตำรวจก็ชี้แจงว่าในหมายค้นของศาลเนี่ย
จะระบุแต่ชื่อของพนักงานเจ้าหน้าที่
ก็เลยไม่สามารถให้บุคคลอื่นนอกจากนี้ขึ้นไปได้
ทนายความของผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับตกลงแล้วมันมีคำถามว่า
ตกลงแล้วเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายหรือเปล่า
เขามีสิทธิ์ที่เขาจะขึ้นไปดูห้องที่เขาเกิดเหตุ
ว่าเขาประสบเหตุหรือเปล่าเพื่อจะไปชี้จุดอะไรตรงนี้นะครับ
เราถามไปยังอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านอธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
คืออาจารย์ปรเมฆเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กก่อนนะฮะเมื่อวานนี้
เกี่ยวกับข่าวลักษณะนี้นะฮะในคดีนี้นะครับ
โดยบอกว่า กรณีที่ พนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ผู้เสียหายเข้าไปชี้ห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
มองว่าไม่เหมาะสม มัน อันจะทำไม่ให้เกิดความแจ่มกระจ่างในคดี
ตามที่มีข้อกฎหมายระบุไว้ในขั้นตอนการสอบสวนดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง
ที่พนักงานสอบสวนควรจะซักถามผู้เสียหายและนำชี้จุดเกิดเหตุในสถานที่จริง
เพื่อให้เกิดความกระจ่างในคดีก็คล้ายกับการนำตัวผู้ต้องหาในคดีต่าง
ชี้จุดที่เกิดเหตุเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
อาจารย์ก็เลยออกมาโพสต์เรื่องนี้ให้ทราบข้อกฎหมาย
อาจารย์บอกว่าจะได้ไม่เกิดความสับสน ให้มันกระจ่างนะไปชี้ได้ไหมตรงนี้นะ
ทำฉันผ่านทางนี้นะไปตรงนี้นะ จะชัดกว่าไหมคำถามนะครับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการต้องทำให้คดีกระจ่างชัดเพราะถ้าเมื่อใดที่ศาลมีข้อสงสัย ศาลจะยกประโยชน์ให้กับจำเลย ว่าใช่หรือเปล่าสถานที่นี้ผมบอกว่าทำไปทุกขั้นตอนเถอะทำไปไม่ต้องไปห่วงอะไรทำไปเลย
ให้เขาชี้ไปเถอะมันไม่เป็นไร อาจารย์ปรเมศบอกว่าต้องการให้พนักงานสอบสวนทำทุกอย่าง
ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
เพราะหากขั้นตอนการสอบสวนไม่ครบถ้วนเนี่ยมันอาจมีผลต่อการพิจารณาคดีได้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะคดีนี้ก็เป็นข่าวมาหลายวันแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงสงกราน ก็มีกระแสเรียกร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง ครับ
อยากจะให้ทางพักการเมืองที่รองหัวหน้าพักคนนี้
สังกัดอยู่ออกมาแสดงท่าทีอะไรหน่อยไหม
ออกมาพูดอะไรหน่อยไหมออกมาแถลงอะไรหน่อยสิ
มาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
วันนี้ค่ะพักประชาธิปัตย์นัดนักข่าวคือนัดนักข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าวันนี้จะมีการแถลงจุดยืนของพักประชาธิปัตย
เกี่ยวกับข่าวนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์และกรรมการบริหารพัก
ของพักประชาธิปัตย์ก็มาร่วมแถลงข่าว
แล้ววันนี้นักข่าวถามหลายคำถามมาก
และแต่ละคำถามโอ้โหพี่อุ๋ย
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคำตอบจากทางหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะคะ
คือคุณจุรินเนี่ยพอขึ้นมาที่เวทีแล้วก็พร้อมจะแถลงข่าวเนี่ยนะ
สิ่งแรกเลยที่ทำก็คือกล่าวคำขอโทษ
บอกว่าเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอกราบขอโทษต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
ที่เกี่ยวข้องกับทางบุคลากรของพักในฐานะหัวหน้าพัก
ตัวเองก็มีส่วนสำคัญในการนำบุคคลคนนี้เข้ามาทำงานในพัก
ฟังเสียงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ กระบวนการ ผมมีส่วนสำคัญในการ พาคุณปรินเข้ามาในพรรคอย่างที่
ผมเรียนแล้วนะครับแม้ว่ามันจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการของพรรคต้องมีการลงมติให้ความเห็นชอบ ก็ตามแต่สุดท้าย ผมก็ต้องรับผิดชอบ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น บทเรียนประการหนึ่ง ในการที่เป็นที่มา
ที่ต้องมอบให้ดรรัชดาได้ไปช่วยดูนะครับว่ากระบวนการในการคัดคน
พิจารณาคนต่อไปในอนาคตจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไร
แล้วก็ต้องเพิ่มกระบวนการในการตรวจสอบ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นกรณีคุณปรินเนี่ยอย่างไรบ้าง
คุณจุรินเนี่ยค่ะบอกว่าขอแสดงความรับผิดชอบแบบนี้นะคะ ครับ
ก็คือประกาศลาออกจากสองตำแหน่ง

ลาออกจากประธานคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
และประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติ
ลาออกจากสองตำแหน่งนี้
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิงอะค่ะ

แต่ว่าเนี่ยประกาศกลางวงแถลงข่าวแบบนี้เลย

อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่ผมดำรงตำแหน่ง
เป็นประธานคณะกรรมการ
สองชุด ในรัฐบาล
คือคณะกรรมการ ส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย สตรีแห่งชาติ
เพื่อป้องกันการเกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่
ผมก็จะได้ขอลาออกจากประธานคณะกรรมการ

ออภัยท่านนายกด้วยที่ไม่ได้แจ้งให้ท่านทราบก่อน

แต่กระแสสังคมที่เรียกร้องให้ลาออกเนี่ยค่ะ
เขาเรียกร้องให้ลาออกจากหัวหน้าพัก

หรืออะไรที่มันมากกว่าสองตำแหน่งนี้

คือพักได้ไตรตรองสองแนวทาง
แต่สุดท้ายมันก็มีอยู่สองมุม
คือถ้าอยู่ดีลาออกจากพัก

ถ้าจะออกจากพักออกจากความเป็นหัวหน้าพัก
เนี่ยก็เลยเลือกอยู่ต่อ
เพื่อแก้ปัญหาให้มันลุล่วง
ไม่ใช่ทิ้งปัญหาให้คนอื่น

ประเด็นที่คนสงสัยว่า
ไม่รู้เลยเหรอประวัติของคนคนนี้
ก่อนจะรับเข้ามาทำงานในพัก
แล้วมีการเคลียร์ประวัติของเขาก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะรับเข้ามาทำงานในพัก
แล้วให้ตำแหน่งถึงรองหัวหน้าพักอะ
คำถามเนี้ย คุณจุรินทร์เลือกที่จะไม่ตอบนะคะ ครับ
เลือกที่จะไม่ตอบว่าเคลียร์ประวัติคนคนนี้ก่อนหรือเปล่า

ก็เลยไปดูประวัติการเข้าสู่แวดวงการเมือง
ของอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้นะคะ
เข้ามาทำงานเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ก็คือช่วงที่เปลี่ยนผู้บริหารจาก
คุณอภิษฎเวชาชีวะที่เป็นหัวหน้าพักค่ะ

คุณจุรินเองเปลี่ยนทีมดูแลด้านเศรษฐกิจนะคะ
จากคุณกรจติกะวนิษฐ์เป็นในปริน

และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็ในปรินเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคุณจุรินด้วย

เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายตำแหน่งด้วย

ผู้อำนวยการศูนย์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพ

แต่สุดท้ายยุติบทบาททุกตำแหน่งในการเมืองนะคะ

ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ แล้วค่อยว่ากันใหม่เรื่องอนาคตทางการเมือง อืม อ่าส่วนคดีความถ้า นับคนหลังๆที่มาแจ้งความเมื่อวานนี้นะฮะ คนที่หกถึงคนที่สิบสี่เนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่าก็ต้องรอดูว่าคุณปรินเนี่ยจะมาพบ ค่ะ
สอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
เหมือนกับตอนห้าคนแรกหรือไม่อย่างไร
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามานะคะในปรินยังไม่ได้เข้ามา

ก็คือมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ

ก็ถ้าเกิดอ้างอิงจากคำให้ข้อมูลของตำรวจ
ว่าคดีในลักษณะแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามขั้นตอน

หรืออาจจะมาพบตำรวจเองเลยก็ได้ก็ดี